มูไนท์ เอาละครับผู้ชมครับกลับมา

ยังพูดคุยกับคุณอาร์ตนะครับเป็นผู้จัดการของคุณเบิ้ลปทุมราช

เห็นผีด้วยเริ่มเห็นผีตั้งแต่คุณเนี่ยบวชหน้าไฟ ให้กับทางคุณพ่อใช่ครับ

จำได้ตอนนั้นผมอยู่ปหก นะครับ อืม
ผมอยู่กับพ่อมาตั้งแต่เด็กเลยครับ
จนวันหนึ่งพ่อไปรับตำแหน่งเป็นผอพ่อต้องแยกกับผม

ผมจะดูว่าแกรู้สึกอ่อนล้ารู้สึกแบบ

เหนื่อยตลอดก็ลูกน้องพ่อ
ซึ่งเป็นแม่ของเพื่อนผมที่เรียนห้องเดียวกันนะครับ
ก็มาที่โรงเรียน ตาแดงมาเลยร้องไห้มา

เฮ้ยอำ เพิ่งเจอกันอยู่เองเมื่อวันอาทิตย์

เสียแล้วจริงๆคุณพ่อเสียแล้วนะอะไรเงี้ย

ธาตุทั้งเจ็ดออกออกหมดเลย

ธาตุแตกทั้งในห้องประชุมเลยพี่

ก็คือไปวัดไปที่วัดเนี่ย

เราก็มอง เออใช่ก็ยังคิดอยู่ในตัวเองว่าใช่พ่อเหรอหรือเราฝัน

บวชเลยครับ บวชแต่ผมมองว่าการบวชหน้าไฟที่ที่ผมเห็นเพื่อนๆใน
ตอนนั้นก็คือบวชเช้าศึกเย็นบวชเช้าศึกเย็น
ผมมองว่ามันไม่ได้อะไรไม่น่าจะถึงพ่อนะ
การบวชครั้งหนึ่งเนี่ยเพื่อทดแทนคุณบิดามันดาถึงตอนนั้นอายุเรายังไม่ได้เป็นพระหรือว่าอะไร
ผมตั้งใจไว้ว่า ขอแม่เลยนะบวชแม่ขอบวชอาทิตย์หนึ่ง
คืนแรกคืนที่สองก็ไม่มีอะไรพี่
คืนที่สามเขาบอกโบราณเขาบอกว่าสามกับ

จะจะมาหาญาติหรือจะมาอะไรอย่างเงี้ย วันที่สามเลยครับ
ด้วยความที่ว่าเราเราเป็นเนรนะพี่ผมจะอธิบายก่อน

จะนอนด้วยกันระนาบเดียวกัน
หรือเตียงเดียวกันกับคนธรรมดาไม่ได้

เพื่อนก็นอนร่องรองข้างล่างปูเสือนอนข้างล่าง

แล้วก็เหมือนเหมือนเหมือนอยู่ในภวังค์แล้วก็ตื่นแบบ
ตื่นขึ้นมาปุ๊บเราหันมองจะเรียกเพื่อนแบบสะกิด

หลับอมยิ้มอมยิ้มอมยิ้มนะครับ

ผมก็ถึงเป็นพ่อตัวเองนะพี่

เห็นทั้งล่างครับแต่ว่าไม่มีท่อนขาครับ

เห็นแค่กางเกงกางเกงสีขาวไม่มีเท้าใช่พี่

อยู่ในโรงที่โบสถ์อยู่ที่สารา
ด้วยความตกใจพี่คือคือฟิลแบบเคิ้ม
เคิ้มแบบว่าเฮ้ยเฮ้ยพ่อแล้วก็วิ่งผมก้าวกระโดดก้าว
แล้วก็วิ่งออกข้างนอกก็ตะโกนโหกเวกโวยวาย
แล้วก็นั่งสงบสติอารมณ์สักพักนึง

ก็เห็นเป็นเพื่อนเพื่อนก็เอา เนรไปไหนมา
ว่าเอาไปเข้าห้องน้ำมาเพื่อว่าแบบจะให้ไม่ให้มันกลัว

คือคือยังไงหลวงพี่ก็ต้องได้ยิน
หลวงพี่หลวงพ่อต้องได้ยินหมดเพราะผมร้องแบบร้องดังมากใช่
ไปถามไม่มีใครได้ยิน

หลวงพ่อก็ไม่ได้ยินซึ่งอยู่กุฏิเดียวกัน

แล้วนั่นแหละคือครั้งแรกที่ผมเห็นเห็นเป็นจริงจังแล้วเป็นพ่อตัวเอง
แต่เห็นบอกคุณก่อนออกจากบ้านเนี่ยนะคุณอาจะต้องมีคาถาป้องกันภัยทุกครั้ง

คาดมงคลครับมงคลมงคล สามสายมันจะมีสามสาย
อาจารย์ผมอาจารย์เอ่ยคุณพ่อเอ่ย
ใจแล้วก็ลากออกมา ธรรมสังฆลังโอเค มี แล้วก็สังฆสังฆลังโอเค
สวดหายใจแล้วก็เป่าเพียง
เตียง เป็น ยังไงฮะแค่การซื้อเตียง ใช่ครับการซื้อเตียงเนี่ย
คือเหมือนเราเหมือนเราไปนอนเนี่ยผมต้องยกตัวอย่างของเตียงเนี่ย
บางที่มันไม่มีขานี่ไม่มีขาตั้งสี่ขา

ก็เหมือนเหรียญบาทเหรียญห้าบาทเหรียญสิบบาทอย่างนี้พี่
ก็ โยนไปเลยแล้วก็พนมมือก็ว่า
นี่ขอ ไอ้นอนหลับฝันดีนะครับอย่าได้มี
ผมแค่ขอ มาอาศัยอยู่ ขอความกรุณาด้วยนะครับอืมอืม
เพราะผมเชื่อว่าทุกที่ไม่ว่าที่ไหนทุกที่
แม้กระทั่งว่าผมว่าสตูนี้ก็น่าจะมี
คือทุกที่มันเป็นมีสิ่งที่เรามองไม่เห็นอยู่อะครับ

คุณซื้อเตียงแบบนี้แล้วทำไมถึงยังเจอผีที่โรงแรมอีก

วันนั้นน่ะผมไม่ได้ซื้อเตียง

แล้วไม่รู้ด้วยตอนนั้นคือยังไม่รู้ว่าโรงแรมเนี้ยเขาห้าม

ห้ามนอนมึงไปนอนโรงแรมอื่นก็ได้แต่โรงแรมเนี้ย

คนในวงการเขาโดนกันเยอะแล้วมึงไม่รู้เหรออะไร

หลับไปด้วยสักแล้วก็สักประมาณเนี่ยแหละพี่

อยู่ดีก็แน่นหน้าอก
แน่นหน้าอกเลยแน่นหน้าอกแบบหายใจไม่ค่อยออกแบบ

จะลืมตาเพื่อมาดูว่าเป็นเพราะอะไร

เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะคือคิดในใจแบบ

นึกถึงพ่อก่อนคนแรกพ่อช่วยหนูด้วย

มันก็ยังเป็นอยู่ก็บีบแรงขึ้นแรงขึ้น
เห็นอะไรไปบ้างไหม ไม่ไม่ลืมตาไม่ได้พี่
ตอนนั้นคือแบบทุกอย่างคือแบบเหมือนขยับขยื่นไม่ได้

แล้วก็โดนบีบโดนบีบหัวใจอยู่แบบเหมือนมีอะไรแน่น

ตาได้ยังไม่หลุดพี่ก็คือยังแน่นอยู่ลืมตาขึ้นมา
เห็นเป็นเงาดำๆยืนกดอย่างเงี้ยนี่ กดกดหน้าอกผมอะ ก็ มองขึ้นไปก็ไม่ได้เห็นหน้าไม่เห็นอะไรเป็นเงาดำ เป็นเงา

แต่ทำอะไรไม่ได้เพราะมือมืออะไรขา

ช่วยผมหลับตาอีกทีแล้วปูช่วยผมหน่อย

อันนี้คือหลับตาค้างเองลืมตาอีกทีหาย

มันไม่ไม่ถามว่าผมต่อสู้ไหม
ผมไม่ไม่สู้นะพี่แต่ว่าความหมายคือ

ที่เด็ดสุดและเป็นเรื่องราวที่คุณจะจำไว้จนวันตายเลย

เบิ้ลปทุมราช ใช่ครับ อ่า เหตุการณ์นี้เป็นยังไง ที่ไหนฮะ
วันนั้นมีคิวงานคอนเสิร์ตเราไปถึงเร็ว

ประมาณบ่ายสามโมงกว่าเกือบสี่โมงนี่แหละ
ก็ บอกหำผมจะเรียก

สักประมาณห้าโมงครึ่งหกโมง
ว่ายน้ำกันซึ่งผมก็นอน

รู้สึกเลยรู้สึกได้เลยแล้วมั่นใจเลย

เหมือนผมมานอนห้องห้องเขาซื้อเตียงนะพี่
นี่ซื้อเตียงนะแต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรผมนะ

มีอาการแต่แค่ลืมตาไม่ได้เฉย
แต่ว่า กิจวัตรประจำวันเขาเขาทำอะไร

แคะเล็บหรือว่าอะไรความรู้สึกแบบแป๊กแป๊กแป๊กแป๊ก

ผมเปิดเปิดเปิดตาไม่ได้พี่แต่ว่าเขาไม่ได้มา

รู้สัมผัส เราได้ยินกิจวัตรเขาเป็นยังไงบ้าง

เปิดตู้เสื้อผ้าเอ๊ะแล้วก็เหมือนจึ๊ก
ไม้แขวนผ้าอะไรเงี้ยซึ่ง

เปิดฝักบัวอาบน้ำอย่างนั้นเลยพี่
เหมือนเราผมมาอยู่ในในในห้องเขาอะนี่ feel นั้นเลยครับจนแบบ เฮ้ย ยังไงอะคิดคิดคิดกับตัวเองอะเอ้ยยังไงอะเราเราอยู่อยู่ในอะไรแล้วเรานอน
แบบฮึบกั้นหายใจ
เขาบอกโดนผีอำคือโดนโดนเคยโดนมาแล้วแล้ว

คนที่มีพระคุณครูพ่ออะไรอย่างเงี้ยปุ๊บเราก็นึกถึงปุ๊บปู่

หางไม่ได้หางตาใช้คำว่าหางตาไม่ได้สิ

เป็นผู้หญิงไม่มีเท้าอยู่แล้วพี่

ใส่ชุดขาวกำลังวิ่งห้องน้ำ

วิ่งครับนี่ สปริงตัวอย่าง เร็วเลยครับ

เดชะบุญเปิดประตูปุ๊บวิ่งสปริงตัวไปถึงหน้าสนามปุ๊บ

ผมยังแค่เบาะนะเพราะว่าเขายังไม่ได้มายุ่งอะไรกับผมนี่
เหมือนว่าผมไปอยู่ในห้องเขาใช้ชีวิตประจำวันของเขา
เบิ้ลปฐุมราชมาปุ๊บหน้าตาตื่นวิ่งออกมาเราก็ตื่น
พี่เป็นไร มึงอะเป็นไร

อะไรหนักวะ พี่หนักหนักหนักไหมล่ะ
อะไรหนักคือเราไม่ไม่กล้าไม่กล้าบอก
ผี รู้สึกเหรอ ไม่รู้สึกแหละเต็มเต็ม
บอกไอ้อะไรวะไม่รู้สึกอะเต็มเต็ม

คือเราเราย้ายมาคุยกันในห้องห้องอาหารที่ว่าเขาจัด

เล่าให้พี่ฟังนี่ครับ ผมนอนอยู่ใช่ไหมพี่
มีความรู้สึกว่ามีผู้หญิง

ลูบแขนเขาอย่างเงี้ย ลูบอย่างเงี้ย ลูบเรื่อย
รูปเรื่อยเหมือนเหมือนธนุถนอมอะพี่

เฮ้ยกูจะนอนแบบฟิลฟิลงั้นใครวะแล้วกูนอนอยู่คนเดียว
ลืมตาแต่มันลืมตาได้นะลืมตามองปุ๊บเป็นผู้หญิง
นั่ง มองผมยาวสวยด้วยมันบอก

วิ่งครับ ออกมาก็เจอพร้อมผมแล้วพี่ยังไง
เนี่ยกูก็เจอผู้หญิงเหมือนกันเจอแบบเหมือนอยู่ในโลก

ก็นั่งอยู่ตรงนั้นไม่เข้าห้องเลยนะพี่หนุ่ม ไม่เข้าห้องเลย
นั่งคุยกันอยู่ตรงนั้นแล้วเฮ้ยรู้สึกยังไงบ้าง
ผมรู้สึกอึดอัดเวลาผมเข้าห้องผมเองอะไรอย่างนี้

ยังครับตอนนั้นยังไม่กล้าบอกใคร

ไม่ครับ ไม่คือตัดผมกับเบิ้ลน่ะคือรู้อยู่แล้ว
ไม่ใช่สิ่งพวกนี้มีจริงครับ

นั่นคือเรื่องราวของคุณอาร์ตปฐุมราชนะครับ
ซึ่งเป็นผู้จัดการที่อายุน้อยที่สุดในวงการบันเทิง
เป็นผู้จัดการของทางคุณเบิ้ลปฐุมราชนะครับ

สวัสดีครับพี่มดดำครับครับ
ช่วงหน้าพลาดไม่ได้กับมูขั้นเทพครับเราจะมา
ฟันธงดวงชะตาว่าราศีไหนดัง ราศีไหนปัง ราศีไหนจะมีโบนัสชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ช่วงสิ้นปีช่วงหน้ามามูกันต่อฮะ
ราศีไหนบ้างนะฮะที่ว่าเงินเนี่ย
จะปังตังเต็มกระเป๋า
ยังไงอาจารย์ก็มองไว้เป็นราศีธวารนะ

ราศีไหนที่จะต้องระวังว่า